สวัสดีนี่คือกัญญาตัวเป็นๆเลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ

มารีหลายคนบอกว่าบทนี้ทำให้มารีกลับมาเกิดอีกครั้งรู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจนะคะ คือกระแสตอบรับคือดีมากๆ คือดีกว่าที่คาดไว้อีก
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหลายคนดูก็อินแล้วคิดว่ามารีก็คือกัญญาคือเหมือนตัวจริง
อะไรอย่างเงี้ย เราว่าไงบ้างคะ ก็
ก็ดีใจนะคะที่เราเล่นได้ถึงขนาดที่คนดูแล้วแบบแยกไม่ออกว่าอันไหนตัวจริงอันไหนแบบตัวในละครอะไรอย่างนี้
แต่ก็แบบเออก็ด่ากัญญาไม่ว่าหรออะไรแบบด่าเราก็สะเทือนใจนิดหน่อยค่ะ
ความเล่นความยั่วยวนความแย่งแฟนพี่นี่เรายังไงบ้างคะ
คือเหมือนแอดดิทูดทุกอย่างคือแบบแสดงออกไปให้สุดอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นเหมือนชีวิตจริงใช่ไหมผู้หญิงคนนึง
มันก็เลยทำให้พอเราแสดงเนี่ย
มันก็สามารถแสดงได้แบบอย่างธรรมชาติ

ตอนนี้เดินตลาดได้ไหมคะ

ก็จะมีคนแบบเออมาแบบทักเรียกกัญญาเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ก็ยังดีใจที่ก็ยังไม่ได้มีใครมาเดินมาด่าต่อหน้าหรืออะไร

คอมเมนต์แรงก็มีค่ะจริงก็เป็นคนที่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ

ถ้าอันไหนที่คิดว่ามากไปนิดนึงอะไรอย่างนี้เราก็จะ
ไม่ได้ไปว่าอะไรใครหรอกแต่แค่แบบเออก็ลบอะไรอย่างเงี้ยแต่จะมีแบบบางคน direct มาอะไรอย่างเงี้ยแบบ direct มาด่า ด่าว่าเมียน้อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ มันจะด่าแบบว่าอีอะไรอย่างเงี้ยด่าแบบ
หยาบคล้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ ก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่
อ่านเก็บไว้เป็นความรู้ทั่วไป

หลายคนคิดว่ามันใกล้จะจบแล้วแต่ก็ยังมีแบบ

ใช่มันยังมีอีกหลายเรื่องมีอีกหลายเหตุการณ์ที่จะต้องคนดูจะต้องอึ้ง

มาก ต้องติดตามนะคะ

แล้วเพื่อนว่าไงบ้างคะเพื่อนหรือแฟนเราว่าไงมาดู
คือเป็นละครที่ปกติเราก็เล่นละครแบบมาเรื่อยอยู่แล้ว
เพื่อนเขาก็จะเห็นอยู่แล้วแต่ว่าแบบส่วนใหญ่ก็จะไม่มีใครพูดถึงเท่าไหร่
เพราะว่าก็ไม่ใช่สายละครขนาดนั้น
แต่พอแบบเรื่องนี้คือแบบขนาดเพื่อนหรือคนรู้จักอะไรอย่างนี้เยอะมาก
แบบทักหรือแซวหรือแบบโอ๊ยจะไม่คุยด้วยแล้วนะกัญญาอะไรอย่างนี้
คือจะมีความแบบอินทุกคนคือรู้สึกว่ามันเข้าถึงคนเยอะแยะ
ถึงคนที่เขาไม่ได้ดูเขาก็รู้จักตัวละครแต่ละตัว

แล้วก็ฝากว่าเป็นการแสดงเนาะไม่ใช่ตัวจริง
ใช่ค่ะมันคือการแสดงค่ะ ตัวจริงหนูก็เป็นมารี ตัวจริงแบบ
ปกติมากค่ะ แล้วก็พี่บีรวม
นะคะ inner ต้องมาเพราะว่าโอเคหนึ่งสองสาม เออ